บันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

มาเติมความแซ่บมื้อบ่ายกับข่าวเข้มข้นของบันเทิงไทยรัฐกับเราสองคนเช่นเคยนะคะอยู่กับพลอยแล้วก็เชอรี่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะจะเจอกับเราสองคนแบบนี้มาเริ่มต้นข่าวแซ่บข่าวแรกกันก่อนเลยเชอรี่ค่ะสำหรับสาวออมสุชา
คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงคนในวงการบันเทิงเนี่ยเขาไม่มีเวลาว่างไม่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์แบบคนทั่วไปนะ
ทำงานทุกวันเจ็ดวันล่าสุดสาวออมสุชาเขาก็เลยขอเคลียร์คิวงานพาคุณแม่ไปเที่ยวไกลถึงแดนประดิบค่ะ
นี่แหละค่ะเมื่อวันแม่ที่ผ่านมาสาวออมสุชานะคะหลังจากที่ลุยงานหนักมาทั้งปี
แทบไม่มีเวลาส่วนตัวล่าสุดค่ะก็ได้เคลียร์คิวงานนะคะ
ในช่วงวันแม่พาคุณแม่แล้วก็ครอบครัวแพ็คกระเป๋าจัดทริปตะลุยแดนปลาดิบกันแบบเต็มสัปดาห์นะคะ
งานนี้เธอจัดหนักเลยทั้งชิลชิมแชะช็อปแบบนอนสต๊อปในหนึ่งวันเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
และแม้จะโอดว่าหมดสตางค์ไปหลายบาทแต่ก็ยอมรับว่าคุ้มค่าที่ได้ใช้เวลาพักผ่อนอยู่กับครอบครัวจ้า
ไปเที่ยวค่ะวันแม่แล้วก็เหมือนจัดทริปพิเศษให้แม่อะไรอย่างเงี้ยก็พาแม่ไปเที่ยวค่ะ
อาทิตย์หนึ่งเป็นทริปครอบครัวแล้วก็ขับรถเที่ยวกันไปเรื่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เราก็กันว่าเราก็คิดนะแบบของขวัญวันแม่ให้อะไรดีอะไรอย่างนี้

หมดกระเป๋าเลยอะบัตรเครดิตที่โทรหาเลยอะ
แล้วก็ทำให้เขาได้ค่ะ
เรากินเยอะค่ะเราเป็นทริปกินเราจ่ายค่ากินไปเยอะ
ใช่ค่ะก็พักผ่อนเพื่อแบบกลับมาจะได้ทำงานเต็มที่

นี่แหละค่ะส่วนที่เธอดีใจเกอร์
เพราะคิดว่าตัวเองเนี่ยถูกลอตเตอรี่ครั้งแรกในชีวิตนะคะ

และยอมรับว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดจริง
ซึ่งเจ้าตัวก็ยืนยันว่าหลังจากนี้ถ้ามีโอกาส
ก็อยากจะลองเสี่ยงโชคเล่นดูอีกสักครั้งจ้ะ
คือออมไม่เคยซื้อเรามาซื้อครั้งแรก
แล้วออมคิดว่าคำว่าเลขท้าย

แต่มันไม่ใช่มันเหมือนเป็นเลขท้ายมันจะเป็นต่างหาก
ใช่แล้วเราคิดว่าพอเราเห็นว่ารางวัลที่หนึ่ง
มันเป็นเลขท้ายมันเป็นเหมือนที่เราซื้อ

จะตามเลยอะพูดเลยว่าจะตามเลย

รถที่ออมขับทะเบียนรถสี่ตัว

เลขทะเบียนบ้านที่ออมอยู่ห้าหนึ่งศูนย์สี่เหมือนกัน
ก็เลยแบบตามอะตามแน่นอน

งวดหน้าเผลออาจจะรางวัลใหญ่กว่านี้ก็ได้นะ
หรือว่าติดตามถ่ายทอดสด

ได้ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีคุณผู้ชมจริง
เขามีเลขเด็ดเลขโดนแบบรวบรวมมา
คุณเศรษฐาโสรินผู้สื่อข่าวสายตัวเลขของเรา

อืมนะคะก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลก็แล้วกันนะคะ